วันนี้วันพุธที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ
ปกติแล้วการประชุมรัฐสภาก็จะมีวันอังคารกับวันพฤหัส
แต่วันนี้มีการประชุมเช่นเดียวกัน
วาระสำคัญเป็นวาระต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วล่มมาถึงสองครั้งค่ะ
ก็คือการตั้งคณะกรรมธิการวิสามันศึกษาผลกระทบจากคำสั่งคอสช.
และผลกระทบจากการใช้มาตรา
ทีนี้วันนี้เขาก็มีการพูดถึงโต๊ะเล็กของเมื่อวานนี้
เมื่อวานนี้เป็นการประชุมตามปกติของรัฐสภา
แต่ว่าช่วงเวลา สิบเอ็ด นาฬิกาซึ่งปกติแล้วมันจะเป็นช่วงพัก
นายกรัฐมนตรีก็ไปประชุมโต๊ะเล็ก
บรรดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างมีอยู่ประโยคนึง

ถ้าการประชุมสภาพรุ่งนี้ล่มอีก
อย่างเบาปรับคอรมออย่างหนักยุบสภา
เอ๊จริงหรือเปล่ายังไงนะเนี่ยนะคะ
ทีนี้วันนี้คนก็เลยจับตารอดูไง
ว่าการประชุมสภามันจะล่มเป็นรอบที่สามไหม
ใช่ค่ะนอกจากนี้นายกรัฐมนตรี
ก็ถูกจับจ้องเป็นพิเศษจากนักข่าว

ก็เลยอยากจะได้คำยืนยันอีก

ซึ่งวันนี้หลังจากที่นายกรัฐมนตรี
ถูกนักข่าวตั้งคำถามเกี่ยวกับประเด็นทางการเมือง
นายกตอบแค่นี้ค่ะเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะ

นอกจากนี้นะคะไปถามอีกหนึ่งคนแล้วกัน
ว่านายกรัฐมนตรีพูดจริงหรือเปล่า
คุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขค่ะ
นักข่าวถามว่านายกพูดแบบนั้นจริงหรือเปล่า

ไม่ได้ยินที่นายกรัฐมนตรีระบุว่าหากสภาล่มอีกจะปรับคอรมอหรือยุบสภา
ตามที่เป็นกระแสข่าวออกมาคุณอนุทินไม่ได้ยิน
มีแต่การพูดให้กำลังใจกัน
ซึ่งทุกคนต้องมีสปีริตในการทำหน้าที่
และมองว่าพักร่วมรัฐบาลตอนนี้
ความสัมพันธ์ยังคงแนบแน่นแน่นแฟนมากขึ้นเรื่อยด้วย
ส่วนอีกหนึ่งท่านนะคะคุณจุลินลักษณะวิสิทธิ์รัฐมนตรีว่าการ

คือในช่วงของการโหวตครั้งที่แล้ว
มีสอสอจากภักดิ์ประชาธิปัตย์หกคนด้วยกัน

ก็คือให้มีการตั้งคณะกรรมธิการขึ้นมา
เพื่อศึกษาผลกระทบจากคำสั่งขอสชและมาตรา สี่สิบ
วันนี้ก็ไปถามคุณจุลินอีกนะคะ
คุณจุลินชี้แจงบอกว่าในส่วนสสพักประชาธิปัตย
ที่จะขาดการประชุมสภาวันนี้สองคน น่าจะป่วย
และอีกหนึ่งคนเดินทางไปต่างประเทศ
ส่วนกรณีหกเสียงในพักประชาธิปัตย
ที่มีการโหวตสวนมติครั้งที่แล้วเนี่ย
ย้ำว่ามติของพักคือให้ปฏิบัติตามมติของรัฐบาล
ส่วนหากมีการสวนมติอีกก็เป็นหน้าที่ของเลขาธิการพัก
ที่จะพิจารณาต่อไปถึงบทลงโทษว่า

ส่วนนายสุธินคลังแสงประธานคณะกรรมการประสานงานพักร่วมฝ่ายค้าน
ก็คือวิบฝ่ายค้านเปิดเผยนะคะ
พูดถึงกระแสที่มีข่าวตั้งแต่เมื่อวานนี้
ซีกรัฐบาลเขามีความเคลื่อนไหวหนักเลย
เกี่ยวกับการที่จะไปซื้อใครมาโหวตให้
เป็นค่าตัวแปดหลักอะไรประมาณนี้

บอกว่าปูดมาว่าฝ่ายรัฐแจกกล้วย ยี่สิบ สสฝ่ายค้าน
ตัวเลขแสนแพงรู้แล้วตาเหลือก

พยายามติดต่อล็อบบี้สอสอซีกฝ่ายค้าน
จำนวนกว่า ยี่สิบ คน
โดยเสนอผลประโยชน์เป็นตัวเลขสูงต่อคนนะคุณ

หลักแปดหลักอันนับแปดสิบล้านโดยประมาณนี้นะ
ขอให้เป็นองค์ประชุมในการประชุมสภาพผู้แทนรัศดรวันนี้
ซึ่งก็จะมีวาระสำคัญก็คือการพิจารณาตั้ง
คณะกรรมาธิการพิจารณาผลกระทบนี่แหละ
ซึ่งจะตรวจสอบข้อเท็จจริง

ผมจะตรวจสอบข้อที่จริงว่า
มันมีการพูดเรื่องนี้กันจริงหรือไม่ค่ะ
ทีนี้ค่ะนักข่าวก็เลยต้องไปถาม

รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์

ซึ่งร้อยเอกธรรมนัฐก็ปฏิเสธนะคะ

ซึ่งผมประสานงานกับพรรคเล็กที่ร่วมรัฐบาล

หรือว่าไม่ได้มีการไปพูดคุยกับฝ่ายค้าน

อันนี้เป็นหน้าที่ของวิบรัฐบาลที่จะต้องดูแล

มันเป็นการชิงไหวชิงพริบกัน
ในเรื่องของเกมการเมืองนั่นเองนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมวันนี้ที่มันกลายมาเป็นประเด็นข่าว
เป็นประเด็นเกี่ยวกับฝ่ายค้านอิสระ
สองคนมีคุณมงคลกิจสุขสินธารานนท์
กับคุณพิเชษสถิรัชวาน
เอาคนแรกก่อนคุณมงคลกิจเนี่ย
สสบัญชีรายชื่อพรรคไทยศรีวิไลก็เปิดเผยนะ
ว่าเมื่อวานนี้ไปร่วมดินเนอร์กับพักร่วมรัฐบาล

ถูกต้องมีนายกลุงตูนเรียกเต้เต้อยู่ไหนเต้มานี่

ใช่ซึ่งซึ่งคุณเต้มงคลกิจบอกว่า
เมื่อวานนี้นายกก็ชวนแหละให้กลับมาร่วมรัฐบาลอีก
บอกว่าอย่าไปเป็นเลยฝ่ายค้านอิสระน่ะ
คือนายกบอกว่าจริงเวลาฟังเนี่ยนะ

ยิ่งถ้าเป็นฝ่ายค้านอิสระยิ่งต้องฟังใหญ่
แต่ท้ายที่สุดนายกชวนให้กลับมาร่วมรัฐบาลอีก
ทีนี้คุณเต้มงคลกิจบอกว่า
เอาจริงผมก็ไม่ได้ติดขัดที่ผมจะตัดสินใจใหม่นะ
แต่ว่าไม่ใช่จู่ผมจะคิดเองแล้วตัดสินใจคนเดียว
ผมจะต้องไปคุยกับกรรมการบริหารพักก่อน
แต่น่าจะไม่มีอะไรที่มันผิดคาดไปจากนี้

แต่ถ้าเกิดอยากชัวร์เดี๋ยวผมขอตัดสินใจหลังปีใหม่
แล้วบอกด้วยนะว่าการตัดสินใจนี้ไม่เกี่ยวข้องกับกระแสข่าวล็อบบี้
เรื่องของการจะแจกกล้วยแลกเปลี่ยนผลประโยชน์
เพราะว่าคุณเต้บอกว่าเท่าที่รู้มาเนี่ยเป็นกล้วยปลอมด้วยซ้ำ

ส่วนอีกคนนึงค่ะ คือคุณพิเชษฐ์สถิรชวาลสส พรรคประชาธรรมไทย
ก็ยืนยันนะว่าจะกลับมาเป็นพักร่วมรัฐบาลเหมือนเดิม
หลังจากที่ดินเนอร์ที่สโมสรราชพฤกษ์
ร่วมกับทางพรรคร่วมรัฐบาลเมื่อวานนี้นั่นเอง
นะคะอืม อะเดี๋ยวรอ

ใครจะเป็นงูเห่าไม่เป็นงูเห่าเนี่ยเอาเดี๋ยวติดตามกันนะคะ